อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่แสดงความเสียใจไปกับทั้งทางครอบครัวแล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้นำเสนอเรื่องราวที่เธอเป็นมะเร็งที่ลูกอันทะนะคะ
ตอนนี้เธอได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
หรือนายนิวัฒน์แสงหม้ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
กระเทยบ้านนาที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะคะบอกว่า
แพนเค้กมีอาการสุดหนักร่างกายไม่ตอบสนองไม่รู้สึกตัว
ญาติได้ตัดสินใจพาแพนเค้กกลับบ้านเพราะคิดว่าแพนคงอยากกลับมาที่บ้านในวาระสุดท้ายของแพน
และด้วยที่บ้านของแพนเค้กอากาศร้อนอบอ้าว
จึงต้องส่งตัวกลับไปอยู่โรงพยาบาลแวงน้อยอีกครั้ง

จะออกมาโพสต์เรื่องราวอันน่าเศร้า
แพนเค้กได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้ว
ที่โรงพยาบาลแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ข้อความบอกว่าพวกเราทุกคนเสียใจอย่างที่สุด
ขอให้แพนไปสู่สุขติในภพภูมิที่ดี หลับให้สบายนะคะ
ผลบุญจงนำแพนเค้กของพวกเราไปสู่ดินแดนที่สงบร่มเย็น
เรื่องนี้ค่ะทำให้ชาวเน็ตหลายคนที่เป็นแฟนคลับติดตามผลงาน
ที่คุณแพนเคยได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มสร้างสวยหัวเราะให้กับเขานะคะ
ก็เสียใจต่อการจากไปเป็นจำนวนมากค่ะ
รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน
แล้วก็เมื่อช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ก่อนจะจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงค่ำวานที่ผ่านมาค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็กับแฟนคลับด้วย
เพราะว่าคนก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เธอตั้งแต่เริ่มรู้ข่าวว่าเธอป่วย นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ